หนึ่งในผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจากสนามมวย
ตอนนี้จิตใจค่อนข้างที่จะย่ำแย่
แล้วก็มีการออกมาร้องขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ
หลังโรงพยาบาลเนี่ยปล่อยตัวออกมา
ทั้งที่ตัวเองก็ยังมีเชื้ออยู่

แล้วเหตุการณ์ตรงนี้ส่งผลให้ทั้งลูกทั้งเมียทั้งภรรยา

ทำให้ห้องเช่าที่อยู่เนี่ยนะคะก็ถูกกดดันด้วย
ต้องย้ายออกภายในสิบสี่วัน
มีเสียงสัมภาษณ์ผ่านทางวีดีโอคอล
บางช่วงบางตอนฟังกันพร้อมกันค่ะ จะเป็นเรื่องทางบ้านจะไม่มีกิน แล้วก็เรื่องชีวิตอยู่อย่างเงี้ย เขา
ตอนนี้มันก็ยังมีพอได้ใช้จ่ายอยู่
แล้วอีกเดือนสองเดือนจะเอาที่ไหนกิน

ไปทำงานก็ไปทำไม่ได้

เรื่องอยากรู้ว่าตัวเองหายหรือเปล่า
จะได้กักตัว แล้วก็

บ้านเช่าบ้านอะไรเนี่ย ไม่รู้จะไปอยู่ไหน
เขากำหนดให้สิบสี่วันว่าให้ทุกคนต้องย้ายออกไปจากนี้
เรากังวลมากเลย แล้วก็กังวลเรื่องทางบ้านมากเลย
กูจะหาเงินที่ไหนไปซื้อนมให้หลานกูพ่อแม่กูจะได้กินอะไร
เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ที่เจออุปเจอหลาย ๆ เรื่อง

คุณผู้ชมเป็นเสียงของนางมะยุลีณมนตรี
อายุ สี่สิบหก ปีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
จากสนามมวยลุมพินีเปิดเผยนะคะ
ว่าได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาที่สถาบันบำนาศนราดูร
เมื่อพบว่าผลตรวจเนี่ยเป็นบวก
เธอก็ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
หลังจากเข้ารับการรักษาเพียงห้าวัน
ทางโรงพยาบาลแห่งนี้ก็แจ้งให้ญาติมารับตัวกลับบ้าน
ทั้งๆที่ก็ยังมีเชื้อมีอาการอยู่
โดยไม่ได้แจ้งเหตุแจ้งผลเพิ่มเติม
แต่ระบุว่าให้กักตัวเองดูอาการอย่างน้อยหนึ่งเดือน
ทำให้ลูกสาวแล้วก็สามีติดเชื้อไปด้วย
ขณะที่เจ้าของห้องสั่งให้ครอบครัว
ย้ายออกจากบ้านไปภายใน สิบสี่ วัน
เนื่องจากกระทบต่อความรู้สึกของผู้เช่าคนอื่นๆ
เขาก็กินยาอยู่ห้าวันแล้วมาแล้ว เขาก็เอ็กซเรย์ปอด วันเว้นน่าจะวันเว้นวันนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอถึงวันที่ห้าคุณหมอเขาก็โทรมาคุยด้วยบอกว่า คนไข้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะวันนี้ ค่ะ

คุณหมอเขาก็ถามก่อนว่าคนไข้มีอาการอะไรไหม
มีไอไหมก็มีไออยู่เล็กน้อย

คนไข้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ
ก็เลยถามคุณหมอว่าหนูหายแล้วเหรอ
เขาบอกว่า
ก็ยังมีเชื้ออยู่เขาบอกว่าอย่างนี้
แล้วไอ้พี่ก็ไม่เข้าใจว่า
มีเชื้อนี่คือยังไม่หายใช่ไหม
ก็ตกใจทำไมทำไมเขาไม่รักษาให้หาย
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ทั้งตัวเธอเองแล้วก็สามี
อาศัยอยู่ในบ้านเช่าขนาด สามจุดห้า เมตร สองคน
ส่วนลูกสาวที่ติดโควิด สิบเก้า อีกคนนึง
ก็ถูกส่งตัวไปสถาบันบำนาศนราดูรแล้ว
ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้ย่ำแย่มาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับไอทุกคืน
กังวลหลายเรื่องไม่กล้าที่จะออกไปไหน
เพราะว่ากลัวจะนำเชื้อไปแพร่คนอื่น
อีกทั้งยังไม่มีรายได้ดูแลตัวเอง
และคน ที่บ้านก็วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
นำเธอไปรักษาให้ปลอดเชื้อด้วยนะคะ

เรื่องนี้ก็คงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยนะคะ